วันนี้ค่ะหมอไก่พอพาทินีเขาแวะมาบอกเลขปัง

พร้อมกันนั้นยังเผยถึงสามราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาบ
ชนิดที่บุญหล่นทัพแบบไม่คาดฝัน

เลขมหาทักษะพยากรนะคะในในงวดนี้นะคะ
ก็จะมีเลขหนึ่งเลขสามเลขห้า หกแล้วก็เจ็ด
แต่ว่าทั้งนี้ก็ต้องไปจับคู่กันเอง
ราศีแรกที่แบบว่าดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะ
ชาวราศีกุมเรียกได้ว่าโหการเงินดีที่สุดในสิบสองราศีเลย
มีโอกาสที่แบบว่าจะแบบสร้างเนื้อสร้างตัวได้
หาเงินได้เยอะในเรื่องของการเงินไม่ค่อยมีปัญหาเลย
มีโอกาสที่จะได้ลาบจากพวกแบบบุญเก่าบุญบารมีที่เคยสะสมมา
ราศีเมษถือว่าในเรื่องของการเงินดีมากเลยนะคะ
ยิ่งในช่วงที่พระราหูเนี่ยจรเข้าสู่เรือนการเงิน
ในวันที่สิบกันยายนเนี่ยโอ้โหยิ่งแบบดีมากเลย
หาเงินหาทองได้คล่องและจะมีเงินมากขึ้น
ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยโอ้โหมีโอกาสได้แบบปลดหนี้เลยนะพี่แจ๊ค
ว่าถ้าสมมุติว่าประมาทเนี่ยก็มีโอกาสที่แบบว่าจะเหมือนกับเก็บเงินไม่อยู่
สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยถ้าพูดถึงดวงในภาพรวมในช่วงนี้เนี่ย
ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จสมใจปรารถนา
แต่ว่าโชคดีอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องโชคลาภ
มีโอกาสได้เป็นลาบแบบทั้งแบบเป็นตัวเงินนะหรือว่าลาบที่เป็นสิ่งของ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ไม่มีใครรวยโดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะ